ต้องบอกว่าเป็นดาราเป็นนางเอกนางงามสู้ชีวิต
ก่อนหน้านี้เราเล่าข่าวไปแล้วนะคะว่าชีวิตเจอมรสุมอย่างหนัก

ตัวแม่เลยนะ คุณผู้ชมไป
ไหว้พระธาตุดอยสะเก็ดนะคะพร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอเรื่องงานและเงินค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมแน็ตกลับมาบอกว่าพี่หนูปังมากนะคะ

มันสุดยอดเลยนะเจ้า บอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตั้งใจขอพรนะคะ แล้วปรากฏว่า
จริงด้วยไปฟังเสียงหน่อยค่ะ หนูรู้สึกว่าทำทุกอย่างบนพื้นฐานความสบายใจเนาะอย่างน้อยเนี่ยเราก็
ไหว้พระสิ่งที่ได้ก็คือสติสมาธิค่ะ
ก็รู้สึกว่าถ้าทำอะไรแล้วเราสบายใจเนี่ย

ใช่ทำแล้วอะไรแล้วไม่เดือดร้อนใครเนี่ยทำไปเลย
แท็ตเนี่ยเคยตามทางช่องวันเนี่ยค่ะทางพี่มดดำเนี่ยค่ะ

เราแค่รู้สึกว่าเราอยากไปแล้วมันเป็นที่ภาคเหนือด้วย
แล้วก็ไปไหว้ไหว้ขอพร
ขอให้แบบที่บ้านคุณตาคุณยายแข็งแรง
ขอให้แบบมีงานเพื่อที่จะแบบ
ขอให้ปัญหาทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
พอกลับมาเนี่ยก็คือจริงคือมีงานแบบทุกวันเลย
เราก็รู้สึกว่าเราไปด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์จริง
แล้วก็สิ่งที่เราได้กลับมาคือเรามีงานมีอะไรอย่างนี้
ก็แบบต้องแบบขอบคุณมากอาจจะด้วยหลายอย่างค่ะ
แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราศรัทธาเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
พระธาตุดอยสะเก็ดผ่านไปมีอีกหนึ่งพระธาตุ
ไปวาดพระธาตุดอยหลวงด้วย
ไปกับใครรู้ไหมเพื่อนซีนางงามน้ำตาลชะลิตา
เขาถึงว่าปังแท้ปังนอกนะคะ
น้ำตาลบอกว่าพี่แนทคะเราต้องมีหนึ่งวันที่ต้องไปไหว้พระธาตุหลวงเวียงจันทร์
ซึ่งเราก็น้องชวนเราก็ต้องไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นสายมูเขาบอกว่าเขามูตั้งแต่ตอนเขาประกวด
ถึงขั้นที่บอกว่าพี่แน็ตรู้ไหมว่าตอนที่น้องประกวดเนี่ย
เลือกสี่ชุดก็ต้องไปดูหมอ
มีสีชุดอะไรบ้างที่เป็นสิริมงคล
เขาสามารถทำงานไปด้วยแล้วก็มูไปด้วยได้
ปังมากคุณชะลิตาสวงเสน่ห์ไทยแลนด์คุณชะลิตาสวงเสน่ห์ไทยแลนด์